ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีแฟนหนุ่มหึงโหด
ทะเลาะเบาะแว้งหึงหวงแฟนสาว
ไปฆ่าแฟนสาวไปฆ่าพ่อแม่ของแฟนสาว

โอ้โหโหดเยี่ยมมากไม่รู้รักกันยังไง

เมื่อวานนี้ชาวบ้านรู้ว่าจับได้แล้วเอาไปทำแผน

คือคนรู้จักเหยื่อไม่รู้จักเหยื่อก็ขอมาดูหน้า

เป็นบรรยากาศที่คืออารมณ์ชาวบ้านเขาโกรธแค้น
คนที่มาทั้งมีรู้จักและไม่รู้จักกับครอบครัวของผู้ตาย
แต่โกรธแค้นลากตัวมันออกมา

คือด่าว่าเนร ไอ้นั่นไอ้นี่คือ

นายโอหรือว่านายนวราธร

เจ็ด หมู่สามตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงบราย

ความปลอดภัยหลังทำแผนเสร็จรีบ

ชาวบ้านก็ถีบรถเลยอะ

ถีบกระโดดถีบรถตู้ตำรวจไป

เพราะการก่อเหตุเป็นการกระทำที่โหดร้าย

หารชีวิต เพราะอะไรพี่ทำไมถึงแบบนี้ ก็พี่ชายพี่ดีมากเลยหลานพี่สองครอบครัวเนี่ยดีที่สุดเลยค่ะอยากให้ประหารชีวิตใจ
มันทำด้วยอะไรอำมหิตอะฆ่าสองคนแม่
เสร็จเดินออกมาพี่ชายพี่หลับอยู่อะมันยิงท้ายทอยอะใจมันทำด้วยอะไรอะ ประหารอย่างเดียวใจมันทำด้วยอะไร เนี่ยฮะ เขาสูญเสีย

ที่เขานอนหลับอยู่ยิงด้านท้ายถอยไป

มีการคุมตัวในโอได้ตอนห้าทุ่ม

ขณะที่ขับรถไปจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ

พลตำรวจเอกสุชาติธีระสวัสดิ์

บอกว่าจากการสอบประคำ

รับสารภาพนะฮะว่าลงมือก่อเหตุ

วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน
คือแฟนเก่าของเขาเนี่ยนะฮะ

นางสาวสวรสหรือว่าน้องแป้ง

อยู่ด้วยกันตอนนั้นกำลังเดินทางกลับ

มีปากเสียงกันระหว่างทางเดินทางกลับบ้าน

อารมณ์ยังค้างอยู่โกรธมาก

จากนั้นแม่มาเห็น

สินใจเอาปืนนั้นยิงแม่ไป แล้วพ่อนอนหลับอยู่ข้างนอกเอาปืนไปยิง
ท้ายทอยพ่อตอนหลับจนตายกลายเป็นสามศพนะฮะจากนั้นก็หนี
ออกมาจากบ้านต่อมานายโอโทรศัพท์ไปหาแม่ของตัวเองแม่มา
รับผมหน่อยนะแม่อยู่ที่อำเภอแม่จันทร์ระหว่างนั้นติด
ต่อให้อดีตแฟนสาวที่เลิกไปแล้วมารับด้วยโดยอ้างว่าเดี๋ยว
ไปมอบตัวกับตำรวจแต่ว่าถูกจับกลุ่มระหว่างทางซะก่อนนะฮะ
เป็นระดับเหตุการณ์นะครับผู้ต้องหาก็เนี่ยให้แม่ให้แฟน
สาวมาช่วยนะครับเจ้าหน้าที่เองสอบปากคำบุคคลที่ร่วมพาหลบหนี
คือแม่กับอดีตแฟนเบื้องต้นแจ้งข้อหาไปด้วยนะตอนนี้แจ้ง
ข้อหาในโอคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพียงข้อหาเดียว
หลังจากนี้จะมีการสอบส่วนเพิ่มเติมว่ามีข้อหาอื่นกระทำ

กลับมาถึงที่บ้านที่เกิดเหตุก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบก็ ใช้อาวุธ
ปืน ยิง บุตรสาวก่อน แล้วก็ยิงอีกสองศพตามมา สามศพก็ประมาณ

ครับก็มีบางบางศพก็มีสองนัดครับ
หลังจากทำแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็นำตัวในโอไปที่สภบ้าน
ไปสอบประคำเพิ่มเติมโดยพ่อแม่ของนายโอก็มาเยี่ยมลูกชาย
ด้วยพร้อมกับเอาเสื้อผ้าเอาอาหารอาเหินมาให้นะฮะแล้วก็วันนี้
ตำรวจจะเอาตัวผู้ต้องหาไปฝากขังต่อไปไม่น่าเชื่อนะเหตุ
ผลมันแค่แฟนเก่าทักไลน์มาหาแฟนเราถึงขั้นกับต้องฆ่าแฟน
เราเพื่อให้แบบสะใจอย่างนี้หรอฆ่าพ่อแม่แฟนด้วยเนี่ยเหรอ
มันไม่ใช่ทางออกเลยอะ ลองคุยก่อนไหมค่ะคือบางทีคนเราแบบ
ไม่ใช่ว่าจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้นะนึกออกไหม